มาดูเรื่องของครูที่ลงโทษเด็กนะฮะ
แล้วก็เกินเลยนะครับจนถึงขั้นกลายเป็นทำร้ายนะครับ

กับครูพระคนหนึ่งนะฮะที่ไปตบนะฮะ
ตบเด็กปหนึ่งนะครับ
นี่แหละฮะดูใบหน้าของน้องสิเห็นไหม

ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาไม่ยอมความแน่นอน
วันนี้ไปขอโทษขอโทษกันแต่ยังไงก็ไม่ยอมความนะครับ
ครูพระศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ที่ตำบลหน้าพระรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี

เขาก็นั่งอยู่ก็ลูบหัวเด็ก

ก็มีผู้ปกครองของน้องก็นั่งอยู่ข้างบนนะครับ
ครูพระผู้ชายคนนี้นะฮะ

หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ก่อเหตุใช้มือตบไปที่ใบหน้าของ
น้องเด็กผู้ชายคนนี้สี่ครั้ง
ระหว่างกำลังสอนวาดรูป
คือเป็นครูพระแต่ต้องสอนหลายวิชาไปสอนวาดรูปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าเพื่อนในห้องเรียนชั้นป๑

ตำบลหน้าพระรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
เมื่อยี่สิบแปดกันยายนประมาณสิบโมงเช้า
ตอนนั้นครูพระคนนี้กำลังสอนวิชาวาดเขียนนะฮะ
น้องผู้ชายถูกเพื่อนที่นั่งข้างแกล้ง

น้องเขาบอกว่าเขาก็เลยใช้ดินสอเนี่ยแทงไปที่ศีรษะของเพื่อน
จังหวะนั้นครูพระผู้ชายคนนี้หันมาเห็นพอดี
แต่ไปเห็นเนี่ยไปเห็นตอนเด็ก เอาดินสอจะไปจิ้มศีรษะเพื่อน
ก็เลยเข้ามาตบหน้าเด็กผู้ชายคนนี้สี่ครั้ง
จนฟกช้ำเนี่ยอย่างที่ภาพที่ท่านเห็นอะนะ
พ่อแม่เขาเห็นเขาก็รับไม่ได้นะครับ

พาไปแจ้งความเลยนะฮะที่สถานีตำรวจนะครับ
แล้วก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ส่วนทางโรงเรียนก็พยายามติดต่อผู้ปกครองของเด็ก
เพื่อเจรจากลายเกลี่ยกระทั่งช่วงเที่ยงวันนี้
ทางโรงเรียนก็พาครูพระที่ก่อเหตุมาที่บ้านของเด็ก
มาขอโทษมาพบผู้ปกครองนะฮะ
วันนี้ครูพระพอมาถึงก็เข้าไปกราบขอโทษที่ตักคุณยายของน้องเลย
ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
บอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

ขอโอกาสในการที่จะได้สอนหนังสือต่อไป

หรือใครที่สอนเก่งขนาดไหนอะ

สรุปแล้วอาจารย์นี่จะขอโอกาสใช่ไหมครับ

เพราะผมอยู่ได้ก็ต้องมีเด็กนักเรียน
ครูสอนต่อไหม ให้แล้ว พูดได้ไหม ให้ครูสอนต่อไหม ให้ครูสอนไหม ผมยังยืนยันคำ

เท่าที่ผมมีแรง ก็ต้องขอโทษ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาแสดงความรู้สึกออกมานะ
ต่อหน้าลูกศิษย์ที่ ไปตบเขาสี่ครั้งนะครับ
หลังจากนั้นก็อธิบายเรื่องราวให้กับคุณยายของเด็กฟังนะครับ
คุณยายของน้องบอกว่าก็ยกโทษให้อภัยให้ได้นะ

แต่เรื่องแจ้งความดำเนินคดียืนยันว่า
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมคุณยายบอก
ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจครูคนอื่นด้วย

ยายบอกว่าการที่ครูลงโทษเด็กไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้
แต่ไม่ใช่การลงโทษที่รุนแรงเกินไป
โดยเฉพาะการมาตบมาตีที่ศีรษะเด็กเนี่ย
ไม่ควรทำอย่างยิ่งมันกระทบกระเทือนนะ

คุณสุดปรีดามหายศได้ไปพูดคุยมานะฮะ
บอกว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คือ ถ้าฝั่งของครูรู้จักการระงับอารมณ์

คุณแม่บอกว่าเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน

มันไม่น่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
คือหนูไม่ได้คือจะโกรธก็โกรธเรื่องเดียวล่ะค่ะ

แต่ว่าพอเห็นภาพอย่างนี้ก็สงสารค่ะ
ก็อยากให้อย่าใช้อารมณ์ตัดสินเด็กอะค่ะ
เพราะไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้เกิดกับลูกใครค่ะ
ทางด้านโรงเรียนต้นสังกัดที่ครูพละคนนี้สอนหนังสืออยู่นะคะ
ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าครูพละที่ก่อเหตุเป็นครูอัตราจ้าง
ที่ทำงานในโรงเรียนมานานแล้ว
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
หลังจากเกิดเรื่องขึ้นทางโรงเรียนได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนะคะในการสอบสวน
ส่วนมาตรการบทลงโทษทางโรงเรียนกำหนดเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นครูอัตราจ้างหรือเป็นข้าราชการครู
ก็จะต้องได้รับการลงโทษเช่นเดียวกัน
ถ้าตรวจสอบแล้วว่าผิดจริง
ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องตอนนี้นะคะ
คุณแม่ของน้องบอกว่าบาดแผลภายนอกเกือบปกติแล้วอะค่ะ
เหลือแค่รอยช้ำเล็กน้อยแต่บาดแผลทางใจหรือสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญ
คุณหมอบอกว่าต้องเฝ้าติดตามอีกสักระยะหนึ่ง
กว่าจะแน่ใจว่าสภาพจิตใจของเด็กหายเป็นปกติแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้น้องยังไม่อยากไปโรงเรียนเลย

คือยายกับแม่ถามก็คือเด็กก็ยังไม่อยากไป
เมื่อกี้ครูก็ไปคาดคันว่าจะให้ครูสอนต่อไหมคือมันไม่
คือเข้าใจว่าครูก็สำนึกผิด
แต่มันก็ไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะไปคาดคันเอากับเด็กแบบนั้น
ก็เป็นอุทาหรณ์ว่าต้องมีสติจริงในการจะทำอะไรลงไปนะคะ